นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
ไปพบกับทีมเพื่อนซีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับดีเจเจมและแอร์พันธิลา
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีอาชีพเป็นนักแสดงอิสระค่ะ

ปกติเป็นคนนิสัยขี้เล่นกวนๆแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลาค่ะ

เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะกลัวผลไม้นิดนึงค่ะ มันแบ

แต่ว่าถ้าแบบให้จับอะจะไม่จับค่ะ
คืออยู่ระยะใกล้ก็คือไม่ชอบแล้วอะค่ะ

ต้องสูงกว่าพลอยพลอยสูงร้อยหกสิบใช่ไหม
ถ้าประมาณ ร้อยหกสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบ ก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ

จะชอบค่ะเป็นเพราะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงค่ะ

พลอยก็อยากมีคนดูแลด้วยนะคะ
เลิกกับแฟนคนล่าสุดนี้เพราะอะไรจ๊ะพลอย เพราะว่าด้วยความที่อ่าอีกคนหนึ่งใจร้อนนะคะ

รอ อ่า เอ้ยหนูชอบทำอาหาร

อาหารเปียก ไอ้นี่ก็พา

สเปคผู้ชายที่วันนี้กำลังตามหาอยู่เอาข้างนอกก่อนเป็นยังไง
ข้างนอกเหรอคะต้องสูงกว่าหนู ชอบคนน่ารักน่ารัก
ผู้ชายหน้าตาน่ารักมันเป็นยังไงไม่ใช่หล่ เออเป็นยังไง
ไม่เวลายิ้มแล้วแบบเขาจะมีเสน่ห์ ของเขา ค่ะ มีเสน่ห์ อ่า เป็นแบบนั้น

คือจะชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ
อยากไปบางทีก็ขึ้นเครื่องนั่งรถทัวร์อยากนั่งรถไฟก็ไปเลยค่ะ เออ
ท่อง เที่ยว สะพาย ปุ๊บเดินทางแล้วค่ำไหนก็ไปหาที่นอนกันไป

วันจันทร์ค่ะ นั่นไง

นี่คือความแม่นยำ
คนละฝั่งกันนะอาจารย์นะจันทร์กับศุกร์นะ อะ
คนละเรื่องเลยนี่วันจันทร์นี่ครับปีนี้เขาดีนะเขาโชคดีนะ
เขาอาจจะได้อาจารย์กาลิโยเป็นอธิบดี

วันนี้เลยดีกว่าผมว่าวันนี้อาจจะได้คู่ก็ได้
เรื่องของการดูผู้ชาย หนูบอกเลยว่าพี่ชายหนูผ่านผู้ชายมาเยอะมาก
เจ๊จะบอกเลยนะ ไม่ใช่
คือเราเนี่ยเป็นคนที่เจอคนเยอะ เราก็จะเห็นผู้ชายมาเยอะ อ่า
และอดีตก่อนที่ผมเนี่ยจะกลายเป็นลูกแมวแบบเนี้ยผมก็เคยเป็นเสือมาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเลวร้ายของผู้ชายยุคนี้ผมเท่าทันหมด
คุณต้องพูดความจริงนะฮะ ถ้าคุณมาแบบว่าพยายามจะเอาใจเขาตรงนี้
บอกเลยว่าข้ามศพผมไปก่อน

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
วันนี้คัดมาแบบน่าจะตรงสเปคเขาทั้งหมด

เชิญ
นี่คือสี่หนุ่มของเราเรามาทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อนเลยครับ

สวัสดีครับ ชื่อปวานะครับ

ผมเป็นคนที่คลั่งรักมากเลย แคร์ความรู้สึกแฟนนี่ที่หนึ่งเลยครับ
ถ้าเกิดแฟนผมหึงเรื่องเวลามีเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างนี้

พลอย นอกจากสเปคแล้วอะ
มีอะไรที่ผู้ชายทำแล้วละลาย
ส่วนใหญ่หนูจะชอบผู้ชายที่ร้องเพลงให้ฟังแล้วก็แบบเล่นกีตาร์ให้ฟังค่ะ
ร้องเพลงมาถึงโดนคนแรกเลยเว้ย

เพราะฉะนั้นผมจะเปิดโอกาสให้คุณได้ร้องเพลงเพื่อแสดงถึง inner ของคุณ ให้กับน้องพลอย เอาที่คุณถนัด
อยากจะบอกอะไรกับคุณพลอย
รักเธอคนเดียว แค่เท่านี้ที่ใจของฉันมี
คือรักแท้ให้เธอทุกนาที ให้เธอช่วยรับมันไปได้ไหม
รักเธอคนเดียว
แม้จะดูเป็นคำสั้นคำหนึ่งเท่านั้น
แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนาน
ตราบที่มีลมหายใจ
ขอให้เชื่อใจฉัน โอ้โห นี่ นี่

แล้ว เฮ้ย เอ้า ดนตรีมา
รักเธอคนเดียวเฮ้ยเฮ้ย
แม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้น
แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนาน
ตราบที่มีลมหายใจ
ขอให้เชื่อใจ
สงสัยจะเกิดวันศุกร์ ทำไมอะ

ขี้หึงผมว่าผมเป็นนักดนตรีด้วย
แล้วทีนี้ผมก็เลยประชดด้วยการไปจับใบแดงนี่แหละครับ

กะให้มันแบบโอ้ร้องไห้เสียใจเลย
แต่กลายเป็นว่าเราร้องไห้ซะเองได้ใบแดง

มารู้ที่หลังก็คือน้าของผมไปถ่ายเขาเห็นอยู่ร้านเหล้าอยู่กับผู้ชาย
แล้วคือคุกคีกันคือสุดท้ายก็มารู้ว่าเป็นแฟนกัน
เอาล่ะนี่คือคนแรกของเรานะครับ
หนุ่มโสดคนที่สองคุณเบคครับแนะนำตัวเลยครับเชิญ
ครับสวัสดีครับ ผมเบคครับ ชินวัฒน์วงศ์กิติคุณครับ
อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ ทุกวันนี้ก็ขายของออนไลน์อยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมเบคครับ ทุกวันนี้ผมขายของออนไลน์อยู่ครับ
ผมเป็นสายตลกครับ ชอบปล่อยมุกรัวๆ ใครที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยครับ
ก็จะต้องมีความสุขไปด้วยหัวเราะกันหมดแน่นอนครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับผมเวลาผมอยู่คนเดียวเนี่ยครับ
ผมจะชอบเต้นอยู่คนเดียวครับ
แต่ข้อดีของผมนะครับ คือผมรายงานแฟนตลอดเวลา
ขนาดแบตหมดผมยังเอาของเพื่อนมาโทรหาเลย
ไม่มีออกนอกลู่นอกทางแน่นอนครับ
หลงตัวเองนิดหน่อย หลงบ่อยๆแล้วเธอนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นซะสงบเลย เล่น

กำลังจะดีนะจำให้ได้ก่อน
หลงตัวเองนิดหน่อย หลงบ่อยๆ ก็เธอนั่นแหละ
จำเกือบไม่ได้เขาเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง

ก็เห็นว่าเอ่อสาวโสดของเราโดนนอกใจมาใช่ไหมครับ ถูก
มันเป็นเรื่องไม่ดีงั้นเดี๋ยวผมเอาเพลงนี้ให้ดีกว่า
ถูกต้องโอเค สองรักฉันรับไม่ไหว
So much.

เราขอร้องว่าพอเถอะ

เป็นนักศึกษาอยู่ครับ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ

แต่รักกับผมรักตลอดไม่มีจอดบนรถนะครับ

ผมก็จะคิดคำคมได้ขึ้นมาทันทีเลยครับ

ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับไปโดนตัวแฟนตลอดครับ

ผมรู้สึกว่าเขายิ่งน่ารักมากเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือเวลานอนผมต้องมีหมอนมาล้อมตัว สี่ห้า ใบครับ

อาชีพตัวอย่างให้พี่หน่อยได้ไหมวิศวะไฟฟ้าทำอะไร เอ่
วิศวะไฟฟ้าก็จะทำเกี่ยวกับพวกวงจร
หรือว่าเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ

เปลี่ยนหลอดไฟได้นะครับ แต่ถ้าผมให้ผมเปลี่ยนใจจากคุณ
คงไม่ได้ครับ โอเคโอเค
มันสามารถขมวดเรื่องข้างนอกมายิงใส่ให้ได้ โอเค โอเค
คนตลกแบบนี้เกิดวันอะไร
นี่ถ้าทายผิดนะ เอาเท้ามาเหยียบหน้าดิ
นี่นะผู้ชายเกิดวันอาทิตย์
เกิดวันอาทิตย์คุณสมาร์ทเกิดวันอะไร
อังคารครับ อังคารครับ
มันตอบขนาดนี้มันน่าจะเป็นวันอาทิตย์
โสดของเราชอบแมวตัวคุณชอบแมวเหมือนกันไหม
ชอบครับชอบเล่นแมวครับแต่ตอนนี้แม่เลี้ยงแล้วครับ

มันไหล จังวะทำไมมันหยอดเหลือเกินหยอดเหลือเกิน
มาถึงหนุ่มโสดคนที่สี่

สวัสดีครับ เต้ยอิทธิพงษ์เพ็งพงษา

ทำงานเป็นผู้จัดการคลินิกเอกชนแห่งหนึ่งครับ

กฎข้อไหนครับที่ห้ามรักคุณครับ ไอ้นี่น่ารักอะ สวัสดีครับ

ตัวเองไว้ว่าจะเกษียณตอนอายุ สี่สิบห้า ผมจะได้ไปเที่ยวแล้วก็อยากไปที่ที่อยากไปครับผม สิ่

ต้องรู้นะครับ ก็คือผมเป็นคนกินยากครับ ผม
ไม่ค่อยกินแป้งครับ ผมไม่กินผลไม้ทุกชนิดเลยครับ เพราะว่ามีปมฝังใจแต่เด็ก

กินได้เลยนะ แต่อย่าเอามาแกล้งผมก็พอ นี่ก็ไม่กินผลไม้เหมือนกัน กินได้

เกิดวันพระรหัส

มันน่าจะเกิดพระรหัส ตามดู ได้ครับ คุณเกิดวันอะไรครับ

นี่คือหนุ่มโสดทั้งสี่คนเห็นหมดแล้วนะ
ผมไม่รู้ว่าถูกใจคนไหนเพื่อนๆว่าไงบ้างอะเพื่อนๆดูจากสี่คนนี้แล้ว

แต่พอได้เห็นแบบว่าอย่างคุณปาวาพูดอย่างเงี้ย
ร้องเพลงก็มีเสน่ห์นะฮะ
เบคเองเนี่ยก็มีแบบลูกเล่าลูกชนน่ารักนะครับ

บอกว่ามีสัญญาณการแต่งงานเกิดขึ้นมี สัญญาณอีกสอง
ถ้าไหนผิดบอกเลยนะเกิดวันพฤหัสใช่ไหม

ราศีไหนดวงกำลังปังๆบ้างครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน

ราศีเนี่ยมีคนจะทำให้รักให้หลงกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อันดับหนึ่งเลย ราศีมีนถ้าต้องห่างกับแฟนในช่วงนี้นะ
จะเกิดความคิดถึงจะปรารถนาทุกลมหายใจเข้าออก
ราศีที่สองคือราศีเมษครับ ครับ
จะได้พบคนที่ต้องตาต้องใจความ รักเสน่หาจะมาเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอืม
โดยเฉพาะเรื่องราวทางเพศ
และสุดท้ายเลยราศีกันมีความต้องการทางเพศมาก
เมื่อเจอใครต้องตาต้องใจแล้วถึงขั้นเก็บไปฝัน
รอบนี้เราจะได้ดูดวงชะตาของ หนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนนะครับครับ
เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจของน้องพลอย
จะเริ่มดูลายมือของใครก่อนดีครับ คุณพลอยครับ

อันนี้ดูลายมือหรือโดนจับครับ

เส้นวาสนาของเขาออกไปจากเส้นชีวิตเนี่ย
หมายถึงว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยเรื่องการเรื่องงานดี
แล้วเส้นอาทิตย์อยู่ในมือซ้ายของตำแหน่งนี้
เขาเนี่ยหาสามารถหาเงินได้ในตอนที่เขายังเยาว์วัย
ตัวเขาเองเส้นใจเขาเป็นคนที่เบื่อง่าย

ส่วนในมือขวาเขาบอกว่าได้คู่ดี

ตัวเขาที่ชอบศิลปะ ที่เขาทำทุกวันนี้เพราะว่าเขาชอบความเป็นศิลปะความเป็นอาร์ต

นี่คนนี้นะ พลังเรื่องนั้นรุนแรงมาก
เรื่องจิตใจเขาเป็นคนจิตใจดีเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก

เส้นวาสนาเส้นนี้เกิดจากเนินจันทร์ไปชิดเส้นเสาเส้นนี้ บอกว่ามีสัญญาณการแต่งงานเกิดขึ้น

ถ้าไหนผิดบอกเลยนะเกิดวันพฤหัสใช่ไหม

มือขวาสมองอยู่เนินพระราชเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองมาก และตัวเขาเองเนี่ยเรื่องจิตใจเขาเป็นคนจิตใจดี
ลูกเยอะ คนแรกผู้ชาย คนที่สองก็ผู้ชาย และคนที่สามก็ผู้ชาย
ผู้หญิงเนี่ยจะเลิกกับเขาเพราะว่าผู้หญิงบอกไม่ไหวแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว
อย่างเดียวที่จะเลิกคือเรื่องนี้เลยเหรอ?

ครับมาตอบครับซะเลยจะได้จบจบไป อ่า

เขารู้สึกเขาใช้ความรู้สึก เขาไม่ชอบเหตุผลว่าคุณจะเป็นยังไงก็แล้วถ้าเขารู้สึกชอบและรักแล้วก็ ใจเข้าไปแล้ว
ลายมือคนต่อไปครับน้องพลอยเอาใครครับ

มือซ้ายนี่หมายถึงว่าไอ้เส้นลายมือเขาเนี่ยออกไปสีน้ำตาลใช่ไหม เขาจะเหนื่อยหน่อยในช่วงต้นของชีวิต สีเลือดในมือเนี่ยบอกและตัวเขาเองเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับการวางแผนดี แต่เขาเองไม่ค่อยมีน้ำอดน้ำทนเท่าไหร่เพราะเส้นใจเขาตำแหน่งเส้นใจบอกแต่นี่ครับคนนี้ครับ พเอออหลังจากกลางคนไปแล้ว เรื่องงานเขาดีมาก เพราะ เส้นเสาเส้นนี้ เขาวิ่งมาจากนี่เลยชิดขึ้นไปเนินเสาเลยเขาดีมาก อืม
สามสิบห้าไปแล้ว โอ้ย กว่าจะ สามห้าผมจะตายไหมเนี่ย ไปถึง สามสิบห้าไปแล้วรวย ไม่ตาย ถึง ถึง ถึงถึง ไม่ตาย ไม่ตายไม่ ตาย ไม่ตาย ต้องทรมานก่อน
มีลูกกี่คน ไอ้นี่เหรอ

ถ้าผมตอบว่าผมเกิดวันที่ยี่สิบอะ

ก็เรื่องของมึง

แต่อย่าบอกว่าวันที่ยี่สามสิบสองแล้วกัน

ธันวาครับผม เป็นพวก hyper

พลอยจะต้องตัดดอกกุหลาบของผู้ชายหนึ่งคนก่อนเลย

เหลือไว้แค่สามคนเท่านั้นจะเลือกใคร
ต้องตัดสินใจแล้วครับคุณพลอยครับ
โอ้

ที่เห็นเขานิ่งๆนี่ติ่มๆอย่างนี้เขาไม่ติ่มนะ
ผมบอกให้ ผู้หญิงอะถ้า

แม่หวงมากหวงพลอยมาก
ผมขอพาลูกสาวคุณแม่ไปกินข้าวสักมื้อได้ไหมครับ?

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
ช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน

จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน

คุณจะเริ่มถามหนุ่มโสดคนไหนคนแรกครับ
ถามเบคก่อนก็ได้ค่ะ ถามเบคก่อนเลยครับ

เออเบสก็มีไปต่างจังหวัด

มันมีแบบความลำบากในจิตใจบ้างปะอันนั้นน่ะมันเป็นความลำบากด้วยสิ่งแวดล้อมถูกไหมแต่แอร์อยากรู้ว่าเราเคยอยู่ในภาวะอึดอัดอะไรไหมที่มันรู้สึกว่า
ข้ามผ่านยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ ยมีไหมอ๋อครับก็

ผมว่าก็อาจจะเลวร้ายเหมือนกัน

ผมอยากพาไป หาอะไรทำด้วยกันดีกว่า

ไปปารีสค่อนข้างจะโรแมนติกเลยทีเดียวครับ

ไปกินขนมปังที่ปารีส ปารีส

เชื้อสายโอเค อีอะไรตักตักสั่งอะเยี่ยว่าก็มา

ครับก็มันก็เป็นเรื่องของแฟชั่นนะฮะ

ผมก็ตัดให้ได้เดี๋ยวนั้นเลยฮะ ตัดได้

เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต

แล้วสมมติอะแม่บอกว่าแม่ไม่ชอบเลยให้เจาะหูเนี่ยผู้
ตัดไม่ได้แล้วตัดไม่ได้แล้ว เอาไง มันเถียงแม่ มันเถียงแม่มันเถียง

จะขอพลอยพาพลอยไปกินข้าว
แม่หวงมากหวงพลอยมาก

แค่คืนเดียว ได้ไหม ขอคืนเดียวครับคุณแม่ เหลียว

เขามี เขามี มี character เขา character ไอ้ตรงไหนที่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

ขึ้นครับผม ก็เอาแบบนั้น ล็อกดาวน์ใช่ไหมพี่คือแบบว่าล็อกดาวน์กันมานานแล้วคือผมคิดว่าผม

ทาง เธอเหมือนกัน กับฉันบ้างไห ม โอ้ยน่ารักนะ เธอ น่ารัก น่ารักอะ
เวลาที่เราห่างกัน รู้ไหมเว
ลามันยาวเกินจะร

เธออยู่ตรงนี้
อยากเจอ เฮ้ยทำไมแต่งเป็นเพลง
คุณพลอย โอ้ โอ้โห
เตรียมตัวออกเทปกับทีวีธันเดอร์ได้เลย

ก็เราทำอะไรออนไลน์กันได้ตั้งหลายอย่างครับผม

ก็อยู่ด้วยกันผ่านโลกออนไลน์กันก็ได้ครับ
ไม่คิดจะร้องเพลงเหมือนปาวาเหรอ?

พวกคุณต้องปรึกษากันแล้วนะฮะ
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาช่วยตั้งคำถามอีกหนึ่งคำถาม
ไปพบกับคุณอั๋นภูวนาถ

นี่ได้ระดับกูรูเรื่องความรักมาเลยนะ
ผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์

เลือกพลังวิเศษได้หนึ่งอย่างเท่านั้น
คุณจะเลือกมีพลังวิเศษอะไร

เต้ยครับ คุณจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังวิเศษคืออะไรครับ
ของผมจะเป็น Quicksilver ครับ ความเร็วครับผม
ผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนครับ
ถ้าผมทำทุกอย่างเร็วพอ ผมก็อยากจะช่วยให้ได้ทุกคนที่ผมอยากจะช่วยครับผม อ๋อ

แทนที่จะช่วยได้หนึ่งคนอาจจะช่วยได้เป็นร้อยเป็นพันเลย

เบคว่าเบคอยากดูอนาคตได้ครับ
ผ่านเข้าไป วุบวุบวุบวุบวุบแล้วออกไป ไปดูเห็นอนาคต อ่า มาเลย
ออกมาปุ๊บงวดหน้าอะไรวะเลข

งวดหน้าปุ๊บถอยกลับ มา ซื้อ ปุ๊บ แล้วถอยกลับมา ซื้อ

ซื้อเลย
เราดูล่วงหน้าได้ว่าถ้าเกิดอันตรายเกิดขึ้นกับเขาอย่างเงี้ย
เราจะได้ป้องกันตัวนั้นไว้ก่อน

คนสุดท้ายแล้วนะปาวาพลังพิเศษของคุณคืออะไรครับ

คือชาวเซเวียเนี่ยสามารถที่จะอ่านใจคนได้

อันนี้เรื่องจริง เข้าใจยากมาก
มาก ทำไมแค่พูดเรื่องจริงแล้วน้ำตาน้ำคลอ

คือ ปลาวาฬนี่คือปราดของผมอะ

เตงวันนี้กินอะไรดีอ่านใจไปเลยครับว่าเขาอยากกินอะไร

โอ้ยคำถามนี้เจอทุกวันเหมือนกัน

ผมอยากให้พลังพิเศษนี่มีจริงเหลือเกิน
เพราะทุกวันนี้อะไรก็ได้ไม่มีจริง
จะกินอะไร อันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้น

ก็คือคิดไม่ออกต่อให้อ่านใจนะ
คุณก็อ่านไม่ออกเพราะพวกเราก็ไม่รู้ตัวว่าพวกเราอยากกินอะไร
อะ พูดตรงๆนะ แล้วมึงถามทำไม
เฮ้ย ขอให้เป็นจริงนะปาวา เอาล่ะ ปรึกษากัน โอเค
เลยนะครับ ดีทุกคนเลยเนาะ ดีทุกคนเลยอะ

ต้องเลือกเอาหนึ่งคน เลือกหนึ่งก็ออกไปหนึ่งคนน่ะ

รู้ว่าลำบากใจ มันโดนใจไปหมดเลย
ผู้ชายหนึ่งคนจะต้องอกหักกลับบ้านไป
หนึ่งคนนั้นจะเป็นใครพร้อมไหม พร้อมค่ะ

หนักแน่นหน่อยหนักแน่นหน่อย
ย เออเฮ้ย เอ
ย

สองรัก ฉันรับไม่ไหว
ขอบคุณมากครับคุณ เป๊กครับขอบคุณครับ ครับ ผมสวัสดีครับ
จะได้รู้กันแล้วว่าสาวโสดของเราเนี่ยนะครับ
ดวงสมพงษ์กับคนไหนมากที่สุด
ก็หลอมรวมเราเข้าด้วยกันได้ในอนาคต
ก็จะไม่ทำครับ เสียดายทั้งคู่อะพี่บิลลี่ ลำบากใจแทน รอบดวงสมพงษ์รอบ
ที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด
น้องพลอยครับเกิดวันอะไรครับ

วันจันทร์หมายเลขสอง

และศัตรูของคุณพลอยคือคนเกิดวันพฤหัส
เขาเกิดวันจันทร์เขาเป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหว
เซนซิทีฟจินตนาการใช้ความรู้สึก
ปีนี้ก็อาจจะดีอาจจะได้คู่ในปีนี้ก็ได้
วันที่ ยี่สิบเอ็ดนี่ ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เขาเองเวลาเขารับปากใครเขาก็รับปากไปอย่างนั้นน่ะ
เขาไม่ทำหรอก ไม่ทำหรอกเขาก็รับปากไปงั้น เหรอ
อ๋อเหรอ ดูไม่ ออกเลยนะว่าจะเป็นคนอย่างนั้นอ่าเขา พราว
สัญญาณเขาเป็นอย่างนั้น แบมือเราดูจากมือซ้ายทั้งหมดแล้วเนี่ย สัญญาณเขาเป็น
พอเราเห็นเส้นอังคารเนี่ยของเขาเนี่ยบอกไว้เลยว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์
มีเสน่ห์อยู่ในตัวเขาเองเนี่ยแหละ

ความหมายของเส้นนี่คือเส้นมันมีอยู่เส้นหนึ่งที่วิ่งมาตำแหน่งนี้
เรื่องเส้นเดินทาง ชอบออกไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ไม่มีอะไรกูก็ขับรถออกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเปื่อย
ไปนู่นไปนี่คู่เขาก็ดีเป็นคนใจสปอร์ต
เส้นของคิ้วเนี่ยบอกสัญญาณนั้น
เจ้าชู้ไม่ไม่ไม่ไม่เสียหาย เรามีสิทธิ์เลือก
มือขวา มือขวาเนี่ยเส้นเดินทางเนี่ยเขาบอกเลยเขาชอบเที่ยว
อยู่บ้านร้อนๆเส้นพระรหัสเขาดีด้วย
แสดงว่าเขาจะเป็นเจ้าคนนายคน

เรามาดูเลขรหัสของของสองคนนี้
คนหนึ่งเกิดอังคารที่ สิบห้า
ตัวเขาเองเนี่ยชอบศิลปะเกี่ยวกับศิลปะดี

เต้ยเขาเกิดอาทิตย์
เวลาหนึ่งอยู่คู่เจ็ดเนี่ยเขาใช้เซนส์ความรู้สึก
เขาจะรู้สึกว่าคนนี้คู่เขา คนนี้ชอบไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีไม่ดีไม่รู้แหละ ผมใช้เซนส์ อ่า แต่
ถามว่าทั้งสองคนนี้ใครที่จะเหมาะกับคุณ

คนเกิดวันอังคารอยู่คู่จันทร์เขาเรียกคู่ชู้มีเสน่ห์

ที่สุดกับคุณพลอยคือ ปาวา ปาวา เต้ยเนี่ยเขาเกิดวันที่เจ็ดก็จริง
แต่เขาเนี่ยรหัสยี่สิบเอ็ดเป็นเลขสาม
อยู่คู่เจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าแตกหัก

พวกคุณคิดว่ายังไงครับ คุณเชียร์ใคร
คือถ้าถามว่าสเปคเนี่ยตอนนี้เต้ยมานำ

แต่ปลาวาเนี่ยลักษณะภายนอกอะ
ปาวาถ้าเขาเปลี่ยนให้เนี้ยบเหมือนเต้ยอะ

ก่อนที่คุณจะเลือกมาฟังจากผู้ชายทั้งสองคนกันก่อนดีกว่านะฮะ
คุณปาวาครับ คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณพลอยเชิญเลยครับ
ผมไม่รู้นะฮะว่าคุณพลอยคิดว่าผมเจ้าชู้หรือเปล่า
เพราะด้วยความที่แบบว่าเป็นนักดนตรีด้วยเป็นนักร้องอะไรด้วย
แต่ผมอยากจะบอกว่าทุกอาชีพเจ้าชู้ได้หมดเลยครับ
ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าจะต้องเป็นนักร้องหรือเปล่า
อย่างผมอย่างนี้ผมไม่เคยนอกใจแฟนเลยฮะ
ส่วนใหญ่จะมีแต่เขามีคนอื่นนะ
เพราะฉะนั้นผม ผมผมจะเข้าใจว่าการโดนนอกใจเนี่ยมันเจ็บปวดขนาดไหน นี่

แต่งเพลงได้เลยอะ คุณเต้ยครับ คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณพลอยครับ ถึงเราจะมี
การแตกหักกันแบบเป็นการทำนายในอนาคตสำหรับผมผมคิด

ที่ดีครับผม มันสามารถเป็นแตก

ได้ในอนาคตครับผม ที่แตกหัก นี่

ทั้ง คู่ นี้ก็ แล้วแต่ละครับถึงเว

เสียงของหัวใจตัวเอง
ยพลอยสู้ๆ
มีพลิกโผทำไมเลือกเต้ย

แล้วก็ มองตั้งแต่
เพ็ญธิราชมองด้วยแววตาด้วย

หนูจะชอบคนที่แบบพอเวลาเห็นกันอย่างเงี้ย
มันจะมีเซนส์บางอย่างที่ที่จะเลือกเขาอะค่ะ อ่า

ปาวาคือเขาก็น่ารักเขาเป็น
แต่ติดนิดนึงติดตรงแบบเขาแบบเจาะจมูกแล้วก็เจาะหูนิดนึง

เป็นอะไรคือคนที่ร้องเพลงให้ได้นี่
ผมเข้าใจว่าปลาวานนี่นำโด่งตลอดทางเลย

ถ้ากับเพื่อนก็ไปบ้างนานๆทีส่วน
ใหญ่ก็ไปคนเดียวแบบไปอยากไปภูเขาก็คือนั่งรถไปเลย

ย